ทีนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายเนี่ยไปยิงผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการของยี่ห้อกาแฟยี่ห้อหนึ่งก็คือเขาทะลุยี่ห้อเขาทะลุเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเสียชีวิตล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้แล้วนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะเป็นภรรยาของตัวเองนั่นแหละไปร่วมกับชู้รัก
ไปจ้างวานให้มือปืนเนี่ยมาสังหารแฟนตัวเองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
กลางดึกของวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาในสวนทุเรียนพื้นที่หมู่แปด
ตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรผู้ตายคนที่ถูกยิงเนี่ย
ก็คือนายสุชาติเพชรสวีเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของกลุ่มผลิตภัณฑ
กาแฟยี่ห้อเขาทะลุแล้วก็เคยเป็นอดีตรองนายกอบตเขาทะลุค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วทั้งหมดสามคน
คือก่อนหน้านี้ตำรวจได้มีการไปขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน
เมื่อวานจับกุมได้สามคนอีกหนึ่งคนหลบหนีไปนะคะ
คนที่หลบหนีไปเนี่ยเป็นมือปืนสามคนที่ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ประกอบด้วยนางพิมชนกเพชรสวีเป็นภรรยาของผู้ตายและเป็นคนจ้างวานฆ่าสามีตนเอง
คนที่สองคือนายสุรชัยบุญเกิดเป็นชู้ของนางพิชนกนั่นแหละค่ะ
เป็นผู้จ้างวานแล้วก็พามือปืนไปก่อเหตุคนที่สามคือนายเกษมชุมทอง
คนนี้เป็นผู้จัดหามือปืนให้กับนายสุรชัย ส่วนอีกหนึ่งคนมือปืนหลบหนีไปก็คือนายสมปองชุมทองนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวนายสุรชัยเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็จุดที่นำอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ด
ซึ่งกระบอกนี้แหละเป็นกระบอกที่นำไปสังหารนายสุชาติ หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
มือปืนนำปืนกระบอกนี้มาให้นายสุรชัยชูรักของนางพิมชนกหลังจากนั้นสุรชัยนำปืนกระบอกนี้มาทิ้งในหนองน้ำจุดนี้แหละค่ะ
ตำรวจก็เลยพาไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ให้นักประดาน้ำเนี่ยไปงมอาวุธปืนขึ้นมาที่สุดก็เจอนะคะ
ทีนี้นายสุรชัยตอนนั้นเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็พยายามที่จะสอบถามพูดคุย
ที่มาที่ไปเรื่องของการจ้างวานฆ่าเขาตอบว่าไงเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ตอนที่มาลอง เมื่อวาน ให้เด็กแก่รองเท้าอยู่ทางนี้ สองเดือน คือคือเอาปืนเอาปืนปืนสามห้าเจ็ดมาลอง ครับ
พี่มีปัญหาอะไรกับคนตายหรือเปล่าครับ
ทำไมถึงได้มา ร่วมกันลงก่อเหตุขึ้นเนี่ย เขาเคยพูดอะไรกับพี่ไหม

เอ่อ

เมื่อวานนี้คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปเกาะติดทำข่าวเรื่องนี้นะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นมา

ตำรวจควบคุมตัวนางพิมชนกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วเจ้าตัวเนี่ยเปิดใจกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ถึงสาเหตุที่จะต้องไปจ้างวานคนมาฆ่ามาสังหารผัวตัวเอง

ชนกเปิดใจบอกว่าคับแค้นใจความคับแค้นใจที่มีต่อสามี
อ้างบอกว่าสามีไม่เคยดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องของการส่งเสียลูกเลย
ตัวเธอเองต้องทำงานหนักเพียงคนเดียวคือเธอมีอาชีพรับจ้างทำสวน
แล้วนำเงินที่ได้มาจากการรับจ้างมาใช้จ่ายในครอบครัว
ระยะหลังตัวเธอเองยอมรับนะคะว่าบริหารเงินผิดพลาด
เพราะฉะนั้นสามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบริหารเองเดี๋ยวทำต่อเอง
กระทั่งฟางเส้นสุดท้ายที่เธอตัดสินใจจ้างวานฆ่าสามีตัวเอง
เธอบอกว่าสามีมาข่มขู่บอกว่าถ้าจับได้ว่าไปมีความสัมพันธ์กับชายอื่น
เดี๋ยวจะทุบตีทุบตีไม่พอเดี๋ยวจะแห่ประจานรอบหมู่บ้าน
อับอายขายขี้หน้าต่อหน้าชาวบ้าน
แต่เธอก็มีนี่นะเออนี่แหละนี่แหละเป็นประเด็นไง
คือก่อนหน้านี้ผู้ตายระแคะระคายไงว่า
เมียตัวเองไปมีชู้ไปเล่นชู้กับนายสุรชัย
คือชู้รักที่ร่วมกันจ้างวานฆ่าเนี่ยนะคะ
แล้วสุดท้ายเขาก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกันเรื่อยมา
นี่แหละมาข่มขู่ก่อนไงสุดท้ายพิมชนกกับชู้รัก
ชิงลงมือก่อนเลยค่ะ ก็กลัวโดนเขาประนาม
ก็เลยลงมือซะก่อน ฟังเสียงพิมชนกกันหน่อยนะคะ
คะ เขาก็ไม่เคยรับรู้เรื่องส่งเสียลูกอะไรเรียน
อันนี้อ่าคือส่วนมากพี่จัดการหมด
แล้วก็ส่วนรายได้ในในสวนเขาก็ไม่ได้มายุ่งเหมือนกัน
นั่นคือเรื่องจริงอืมแต่พอมาปีนี้เขาก็
เพราะว่าพี่บริหารผิดพลาดยอมรับบริหารผิดพลาดเรื่องการเงิน
เขาก็เลยบอกว่าปีนี้ เขาจะดูแลเองทั้งหมด
แกพูดพูดตลอด ถ้าสมมติว่ามีใครหรือว่า
ระแวงว่ามีปัญหากับใครมีอะไรกับใครเขาบอกจะเผานั่งยาง
อันนี้คือจะเผานั่งยางแต่ก่อนจะเผานั่งยางอะ
จะลากแล้วก็วิจารณ์แล้วก็ประจาน จะลากประจานทั่วหมู่บ้าน
แล้วก็จะค่อยมาเผาเผาเสร็จแกจะมามอบตัวเอง
อันนี้คือคำพูดของแก อ่านี่แหละกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกสังหารไง
ก็เลยชิงลงมือซะก่อนนะคะทีนี้เมื่อวานนี้เราไปพูดคุย
สอบถามลูกสาวของผู้ตายด้วยนะคะชื่อว่านางสาวพลอยพิมพ์เพชรสวี
เล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ตัวเธอเองก็สั่งหอนใจนะเพราะว่าพ่อกลับบ้านผิดเวลา
อืม จากนั้นช่วงสักประมาณตีสองแม่มาเรียก ให้ไปตามหาพ่อเพราะว่าดึกแล้ว
พ่อยังไม่กลับเข้าบ้านเลยค่ะเธอตัดสินใจชวนน้าเนี่ยพากันออกไปตามหาพ่อที่สวนทุเรียน
พอไปถึงตอนนั้นเห็นพ่อนอนแน่นิ่งไปแล้วค่ะ
จึงใช้มือเขย่าที่ไหล่พ่อพบว่าโอ้โหพ่อเนี่ยตัวแข็งแล้วนะคะ
ปากจมูกเนี่ยมดไต่เต็มเลยค่ะ
พบว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตค่ะ ตอนนั้นตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งเนี่ยค่ะแกมาปลุกแต่ว่าก็นั่งคุยกันอยู่พักนึง
ผู้ชายข้างบ้านนะคะ ว่าให้ไปเป็นเพื่อน พอลงไปควรก็คือเจอคือมันเป็นแบบที่คิดอะค่ะเพราะมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่ทำให้พ่อกลับช้า
หนูก็ไม่รู้ว่าแม่ทำแบบนี้ทำไมค่ะ คือมันไม่น่าจะถึงกับฆ่าพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ คือหนูไม่ได้ไม่ได้เกลียดแม่ค่ะ ก็ยังรักเหมือนเดิม แม่ก็คือแม่
ก็ตั้งคำถามนะคะว่าไม่เข้าใจว่าแม่ฆ่าพ่อทำไมคุณผู้ชมนี่ค่ะมาดูกันหน่อยนะคะทีมสังหารอดีตรองนายกอบตเขาทะลุนะคะคือนางพิมชนกเนี่ยกับนายสุรชัยเป็นคนจ้างวานให้นายเกษมเนี่ยไปจัดหามือปืนมาหน่อยนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงนายเกษมเนี่ยเป็นมือปืนก่อนนะแต่ว่าไม่ได้รับงานนานแล้ว ก็เลยไปหามือปืนค่ะไปติดต่อนายสมปองนายสมปองเนี่ยบอกว่าไม่รับงานก็เลยไปติดต่ออีกคนหนึ่งคือนายสุชาติ เพชรสวีขออภัยค่ะ ครับ ครับ ไม่ใช่
นายสมปองเป็นคนยิงไปยิงนายสุชาติเพชรสวีผู้ตายนะคะมือยิงเนี่ยนายสมปองตอนนี้ยังคงหลบหนีไปนะคะโดยติดต่อให้นายกะเสมชุมทองเนี่ยซึ่งเป็นมือปืนเก่าแต่นายกะเสมเนี่ยไม่รับงานบอกว่าเดี๋ยวจะไปจัดหามือปืนให้ตกลงค่าจ้างไว้ที่๑๗๐๐๐๐บาทแล้วมีการโอนเงินมัดจำกันหลายครั้งรวมเงินมัดจำกว่า๘๐
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังจากนั้นควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
ก่อนเที่ยงวันเสาร์นี้จะไปฝากค้างนะคะ
ขณะที่ตำรวจก็ยังมีการสะกดรอยตามนายสมปอง
มือลั่นไกลตอนนี้คาดว่าจะหลบหนีไปพื้นที่จังหวัดภูเก็ต

ใครมีเบาะแสก็แจ้งกันด้วยแล้วกันนะคะ

คือคนหนึ่งก็แม่คนหนึ่งก็พ่อ